ตอนแรกตื่นเต้นคือท่าท่ารับโอ้โห
โอ้โห คณะผมให้ซ้อมเป็นร้อยอะครับ ได้ได้ซ้อม
บอกเลยว่าพวกเราพร้อมมากครับผม อะไรครับ แปลว่าอะไรอะ

ด้วยความถึงจบนี้เราภูมิใจขนาดไหนก่อน
เรามีพวกท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากอยากคว้าใบปริญญามาให้ท่านให้ได้ครับ
แล้วก็วันนี้เรียนจบก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเพื่อนด้วยคือ
สิ่งที่สำคัญสำหรับผมอาจจะไม่ใช่ใบปริญญาครับแต่
เป็นประสบการณ์ที่ผมได้อยู่อยู่ในมหาลัยห้าปี
อืม จริงๆเพื่อนๆช่วย support เราขนาดไหนระหว่างเรียนนะ โอ้โ ห

แล้วก็อาจจะเล็งอยู่ครับ
พอดีอาจจะมีความคิดที่จะอยากเรียนต่อด้วย

ของซื้อของอะไรอย่างนี้ค่ะลูก ขอให้มีงานเยอะแล้วเป็นของขวัญ เออ
ก็มีคุยกับทั้งคุณอาทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ครับ
เราเริ่มอยากมาทางสายการแบบบริหาร
เพื่อที่จะหัดดูภาพรวมเป็นบ้าง

ต่อหรือว่าอะไรเป็นการตัดสินใจของต่อเอง โอ้ยตอนนี้คือแค่ปริญญาใบแรกนี่น้ำตาไหลกันแล้วครับ คือบอกเลยว่า
จริงคือไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้สนับสนุนเรื่องเรียน
แต่ว่าเขาเห็นความเหนื่อยของเรามากกว่า

มันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยไม่ได้เรียกร้องว่าต้องเรียนต่อนะลูก
แต่แบบมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนถ้ามีโอกาส
ก็เป็นของปีหน้าแล้วก็ผมเริ่มเตรียมมาตั้งแต่
จริงช่วง On Side by Side ผมเตรียมแล้วครับ

โอ้ยไม่ครับผมผมผมจะไม่เคลมว่าอะไรที่สุดฮะ
เราเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ครับ ไม่ไม่ตั้งแต่ทำงานมาโปรเจกต์ อ๋อ
เป็นของใหม่มากกว่าเราเราไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน

โอเคแล้วครับพี่คือพอเราไม่ได้ต้องตื่นแบบเช้ามาก
เพื่อที่จะไปให้ทันคลาสหรือมีเรื่องสอบอะไรอย่างนี้

แล้วก็ เราแบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีตอนนี้ครับ

เอ่อ บ่นมากไหม

แต่ว่าทุกวันนี้คือมีอีเวนต์ใหม่สำหรับตัวเองคือพยายามกลับไปกินข้าวเย็นกับที่บ้าน
จะได้นั่งคุยกันครับให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้

เพราะเหมือนกับผมเป็นลูกชายสามคนแล้วพี่ชายทำงานกันหมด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

เห็นมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วเวลาเรื่อง
กับแฟนอะไรอย่างงี้ยัง รักกันอะไรอย่างงี้แต่ว่ามีเวลาให้กันเหมือนเดิมไหมครับ อ่ามีเวลาให้กันน
น้อยลงครับแต่มีเวลาให้กันเหมือนเดิม

กันคือไม่ว่างคู่ เออเขาจะ

เราแบบยังไงดีใจแทนเขาไหมครับ เอ่อ
ผมว่า สำหรับผู้หญิงด้วยกัน
ลองแล้วจะรู้ครับผม อ่า

เนี่ยผมว่ามัน

คนที่เขาทำอะ
จริง ๆ มันแน่นอน จริง ๆ มันมันอาจ
จะไม่ใช่เวลาว่าวันทุกวัน

จะบินกี่โมงเพราะฉะนั้นผมว่า มัน
ได้มีคำว่าเวลาไม่แน่นอน ใช่

อันนี้ไม่ใช่จากความคิดเขาจากความ
ผมนะฮะ ผมผมว่าไม่ ไม่ใช่
ความฝันเขาครับหมายถึงว่าผมว่าเป็น
อาชีพที่ผู้หญิงใฝ่ฝันเฉยๆแต่ อ๋อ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

รับงานในวงการบันเทิงมากขึ้นอย่างนี้
ก็คือหายไปจากเลยไหม เออทุกวันนี้ก็ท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

ซึ่งเราก็จะเห็นเยอะนะจริงแล้ว
คือพิธีกรที่ทำงานแบบนี้ด้วย
ก็ก็มีอยู่ครับ แบ่งได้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

เราเราห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักมาก
เพราะว่ามันไม่ใช่การที่เราไม่เชื่อใจใคร

ได้ เพื่อนๆแซวไหมคะมีแฟนเป็นนางฟ้าติดปีก

มีไปรับไปส่งบ้างไหมคะ

อ่า
อันนี้ผมว่าถ้าจะคุยจะจะยาวเลยครับผม
จริงแล้วเป็นเรื่องของต้องเรียกว่าทางนู้น
เขามีใช่เขามีปัญหาบางอย่าง
แล้วก็ทำให้สุดท้ายแล้ว จริงๆก็ใช้คำว่าเลื่อนได้นะ
เพราะว่าแต่มันคือมันเลื่อนแล้วมันไม่มีกำหนด
ซึ่งผมขออนุญาตผมพูดเชิงลึก

ก็อาจจะบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จำเป็นจะต้องเลื่อนจริง
จริง ๆ ถามว่านอย
จริงผมเสียดายที่เราได้เจอกันช้าลง
กับแฟนประเทศนั้นเพราะเราไม่เคยไปเลย
แต่ถามว่าเราเสียใจไหมตอบได้เลยครับว่าไม่ครับ
ผมว่าก็ขอบคุณที่เสียใจ
แต่เราก็จะเรียกเขามาไทยแทนแล้วกัน
เพราะว่าจริงแล้วเราจะจัดมิตติ้งที่ไทยกันเหมือนกัน

แล้วก็ผมคิดว่า
ถ้าทุกวันนี้เรายังเสียใจกับงานเก่าเนี่ย
ไม่ได้อะไรอะครับทุกวันนี้ชีวิตเรามันเดินหน้า
ผมว่าเราแค่ยิ้มรับแล้วก็มองหาอันใหม่
ไฉไลกว่าเดิมครับผม ไต้หวันเรามีไหมคะต่างประเทศมีไหมคะ ตอนนี้ ถ้าสารภาพต
ตอนนี้จะทำอะไรคือมันเป็นการคุยล่วงหน้า
ค่อนข้างนานมากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย

ว่าถามว่าเราเคยไป meeting ต่างประเทศไหมเคยครับเพราะเรารู้ระบบเขาค่อนข้างเยอะ แต่มันเป็นด้วย
เหตุผลหลายอย่างของเขามากกว่าที่พอคุยกันแล้ว
ผู้ใหญ่ทางผมยอมรับได้
เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคถ้าถ้ายูคุยมาตรงเราเราโอเคอะไรอย่างนี้